บินสุวรรณภูมิบอกเลยเมื่อวานนี้แทบแตกเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมค่ะ
เหล่าอากาเซ ไปรอส่งพี่แจ็คสันหวังค่ะกลับบ้าน
อยากให้ปลอดภัยจริงและที่สำคัญแต่มันมีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีคนคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแฟนเนี่ยเขากรี๊ดแทบสนามบินแตกเหมือนกัน

มาส่งแจ็คสันหวังแต่เจอแจ๊ดสิ้นหวัง ไปก่อน
คือทางนี้มันเป็นทางเดียวที่เขาแบบมาเปิดให้ประชาชนเดินได้
เพื่อแบบความปลอดภัยใดความเรียบร้อยของแฟนคลับเนาะ
แฟนเขาก็ดูเป็นความเรียบร้อยนะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคุณผู้ชม
ดูจากในคลิปได้ยินเสียงกรี๊ดสนั่นดันลั่นสนามบิน
เอาดีถ้าใครกำลังนั่งเวออยู่เฮ้ยเสียงกรี๊ดขนาดนี้

เออมาแล้วแน่เลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าอ้าวไม่ใช่เป็นพี่แจ๊ด
ต้อนรับพี่แจ๊ดไปขึ้นเครื่องบินโดยสวัสดีภาพค่ะ
เสร็จสับแล้วก็ถึงคิวพี่แจ็คสันหวังจะมาแล้วมาแล้วตัวจริง
จะมาแล้วตัวจริงจะมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มาปรากฏกายทีนี้เนี่ยเสียงดังเข้าไปอีก
ค่ะ เพราะว่าพี่แจ็คเนี่ยเขามาในลุคแบบชิล
เสื้อยืดสีดำแล้วก็กางเกงช้างที่กำลังอินเทรนด์อยู่ในตอนนี้คุณผู้ชม
และที่สำคัญเพิ่มความตะมุตมินะคะ
ด้วยการถือตุ๊กตามาด้วยแบบนี้บัสไลเยียไปเลยแม่
เทียบให้ดูความฮอตของสองคนกันชัดไปเลยดีกว่า
ทั้งแจ็คสันหวังและแจ๊สสิ้นหวัง
คุณผู้ชมบอกเลย มันสูสีพี่ดูสไตล์
พี่แจ๊คนี่อยู่ในดวงใจดิฉันอยู่แล้วส่วนตอนนี้พี่แจ๊ดสิ้นหวังเนี่ย
แทรกเข้ามาเบียดในหัวใจได้เลย
มันสูสีมากเลยคุณผู้ชมค่ะมันแบบว่าความหล่อความเท่
เสื้อยืดสไตล์เหมือนกันกางเกงแบบเซอร์เหมือนกัน
แววซุปตามาแล้วนะต่อไปสัมภาษณ์แจ๊ดลำบากแล้วนะ
ใช่เพราะว่าต้องแบบเบียดแฟนคลับกันเข้าไป
ดิฉันชอบนะอากาเซ่พี่แจ๊คก็กรี๊ดให้พี่แจ๊ดกันแบบสุดคอเหมือนกัน